กำลังก้มดูว่าเอ๊ะวันนี้คุณใส่รองเท้าอะไรมา

เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเกิดเนี่ยผ้าใบมีเชือกผูก
หรือว่ารองเท้าที่มันเป็นหุ้มส้นแล้วมีเชือกผูกรองเท้าหนังมีเชือกผูก
ฟังให้ดีดูข่าวนี้ให้ดีนี่เป็นเรื่องใกล้ตัวมากค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะไปห้างแถวรังสิตขาเกือบขาด

จังหวะนี้คือจริงมองจากมุมนี้คุณ
มันมองเห็นไม่ค่อยชัดเพราะว่ามันก็ดำกลืนไปกับสีของบันไดเลื่อน
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรองเท้าของผู้ชายคนนี้เข้าไปติดอยู่แบบนั้นนะคะ
นี่ขนาดเขาไม่ได้ใส่เป็นรองเท้ายางนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะได้ยินข่าวใช่ไหม
รองเท้าที่เป็นยางจะถูกบันไดเลื่อนดูดไปหนีบไปแบบนั้น
แล้วเนี่ยค่ะจังหวะที่เขาลงมากำลังจะถึงอยู่แล้วอะ
แล้วปรากฏว่าคาอยู่แบบนั้นบันไดเลื่อนหยุดกึ๊กเลยนะ
คนที่เขาอยู่แถวนั้นก็ไปช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำๆเนี่ยนะคะในห้างแถวรังสิตปทุมธานีค่ะ
นักข่าวของเราก็เลยไปดูซิว่ามันเกิดอะไร เจอรองเท้านี่ติดอยู่ตรงบันไดเลื่อนแบบนี้
รองเท้าผ้าใบข้างหนึ่งแล้วก็ถุงเท้าหนีบติดอยู่
เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังตรวจสอบกำลังซ่อมแซมบันไดเลื่อนอยู่นะคะ
คนเจ็บเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเอาส่งโรงพยาบาลแพทย์รังสิตไปก่อนแล้ว
คนเจ็บอายุสิบเจ็ดนะชื่อว่านายจิรพัฒน์เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อค่ะ
นักข่าวของเราอยู่โรงพยาบาลแพทย์รังสิตใช่ไหม
ตามไปถึงที่โรงพยาบาลค่ะจะไปสอบถามนี่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขา
เอารองเท้าออกมาจากบันไดเลื่อนได้แล้วนะ ทีนี้เราก็เลยไปที่โรงพยาบาล
ไปถามคนเจ็บหน่อย ใช่ เพราะเขาบาดเจ็บนะ
แต่ว่าคุณจิรพัฒน์เองที่เขาประสบเหตุเขาไม่สะดวกให้ข้อมูล
มีผู้จัดการร้านสะดวกซื้อให้ข้อมูลกับนักข่าวแทนนะคะ
บอกว่าตอนนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยนะตัวของคุณจิรพัฒน์เนี่ย
กำลังจะกลับบ้านลงบันไดเลื่อนปรากฏว่าไอ้เชือกรองเท้าผ้าใบนั่นน่ะ
คุณมันไปติดกับร่องของบันไดเลื่อน ครับ
ก็เลยทำให้รองเท้าเนี่ยมันโดนดูดไปอาการตอนนี้เป็นไงบ้างอะ
ปลอดภัยแล้วค่ะแล้วทางห้างเองเขาก็ดูแลรับผิดชอบ
ค่าใช้จ่ายต่างๆให้นะคะ ที่น้องเล่าให้ฟัง
กำลังกลับบ้านกำลังกลับบ้านใช่แล้วตอนที่กำลังขึ้นบันไดเลื่อนครับ
แล้ววันนี้นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปจุดที่เกิดเหตุค่ะ

วันนี้เขาก็เปิดให้ใช้งานตามปกติ

ผู้บริหารหรือว่าทางห้างเนี่ยนะคะ
เขามีการชี้แจงมาแล้วก็บอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพนักงานร้านสะดวกซื้อ
วัยสิบเจ็ดเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์สุดวิสัย

มาไม่ได้แต่ว่าตัวคนที่เขาประสบเหตุ
เขาดึงเท้าเขาออกมาได้คะ

ก็เลยต้องการให้ความมั่นใจกับลูกค้า

บันไดเลื่อนนะคะดังนั้นเราก็ต้องระมัดระวัง

มันอาจจะยาวมาแล้วไปเกี่ยวได้
เห็นข่าวนี้เรายังจำติดตาเรื่องเหตุการณ์ที่ดอนเมืองอยู่เลย